คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าช่วงสิ้นปีแบบนี้นะคะ
หลายคนก็ชอบเดินทางไปทำบุญนะคะที่ต่างคุณผู้ชมค่ะ
รวมถึงลูกทุ่งสาวคนนี้ด้วยลาล่าอาสยามค่ะ
ล่าสุดนะคะบอกเลยว่าใส่เสื้อผ้าไปทำบุญเนี่ยสวยสะดุดตามากเลยนะคะ
เป็นผ้าไทยสวยงามเลยคุณผู้ชมค่ะดูซะหน่อยค่ะ
ไปทำบุญทอดกระถิ่นที่วัดป่ามหาวีระวงศ์ค่ะจังหวัดสระบุรีนั่นเอง
เพื่อปลุกใจให้รู้ว่าอีสานเนี่ยฉันเนี่ยนะคนไทยอีสานโดยแท้โดยกำเนิด
แล้วก็ขออุทิศบุญอุทิศกุศลนะทั้งหมดนี้ให้กับสิ่งใดก็ตามที่เคยดูถูกเหยียดหยามคนอีสานบ้านเฮา
แม่นะคะเออบันเทิงไทยรัฐค่ะก็เลยวีดีโอคอลโทรหานะคะพี่ลาล่าบอกว่า
แม้ข่าวนี้จะผ่านมาหลายวันแล้ว แต่พี่เนี่ยก็ยังรู้สึกโกรธอยู่กับคนที่มาเหยียดคนภาคอีสาน
ตั้งใจเลยว่าบุญครั้งนี้นะจะอุทิศให้กับคนเหล่านั้นให้มันเกิดแสงสว่างในปัญญา
อย่าไปว่าร้ายใครอีกเลยส่วนเรื่องมูเตลูนั้นต้องมานะจ๊ะไปไหว้ถึงขนาดนี้แล้ว
ลาล่าบอกว่ามันต้องมีกันบ้างแหละไปที่ไหนก็ต้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลให้งานต่างๆเนี่ย
จ้ะถามเรื่องหัวใจว่าลาล่าประกาศผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยว่า
ตอนนี้โสดจ้าโสด จริงๆ เออ แค่ที่ผ่านมาในกลุ่มนะก็ที่ไปทำบุญด้วยกันก็มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย อ้าวโสดอีกแล้ว อืม
คนก็เลยเออจับคู่กันไปคนนั้นทีคนนู้นทีรวมไปถึงตีหล่อที่ชื่อแพนด้วย
สรุปเลยตอนนี้ไม่มีใครทุกสี่ห้องหัวใจ
คนชื่อแพนนี่เขางานดีเหมือนกันนะจ๊ะ

ได้ทำบุญแล้วก็อิ่มบุญสบายอกสบายใจขึ้น
หลังจากที่เขาเรียกว่าเจอมรสุม

ก็เลยขอให้แบบสิ่งไหนที่แบบว่ายาก

แล้วโสดเราบอกค่ะ โสด
ถ้าตอนนี้บอกเลยว่าโสด
โสดแต่ก็รักที่จะคุยกับทุกคน

พอทุกคนเห็นเราควงกับคนนี้
ก็สถาปนาให้คนนี้เป็นแฟนเรา

คนจะได้ไม่ต้องสถาปนาเวลาพี่ไปกับใคร พูดถึง